นายอภิชัยองค์วิสิตผู้ต้องหาวัยสี่สิบปีนะคะ
คือวันนี้ทีมข่าวของเราต้องลงพื้นที่
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราไปทุกวัน

เพราะว่าอยากจะไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะอันนี้คือภาพวันนี้เลย
เงียบเหงาเลยค่ะไปคุยกับชาวบ้านว่าเอ๊ะตอนนี้คลายความกังวลใจบ้างหรือยัง
ไอซ์ถูกสารชั้นต้นสั่งจำคุกตั้งสิบปีห้าเดือน
ในคดียาเสพติดกับคดีปืนเนี่ยนะคะ ชาวบ้านบอกว่าโอ้ ครับ
ยังเหลืออีกตั้งหลายคดีคดีอื่นอื่นอะเอาแบบอ่า
โทษหนักเลยได้ไหมครับคือเมื่อวานนี้ค่ะสารชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษา
สองคดีก่อนนะคะคดีเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
กับคดีเรื่องของยาเสพติดสารพิพากษาจำคุก
ไอซ์หีบเหล็กสิบปีห้าเดือนอืมคือไอซ์หีบเหล็กนี่คือเริ่มตั้งแต่
โอ้โหไปเจอศพน้องกุ๊กกิ๊กถูกฝังดินอยู่ในบ้านอะ
แล้วก็ก่อนที่จะเอาเขาไปฝังดินเอาไปใส่ในหีบเหล็กก่อน
ล็อกเขาเขาขาดอากาศหายใจเอาไปฝังดิน
ในบ่อน้ำสองไร่ภายในบ้านเนี่ยนะมีโครงกระดูกมนุษย์
อย่างน้อยน้อยอีกสองศพนี่ค่ะดังนั้นนะตอนนี้นะคะ
หกคดีไอซ์หีบเหล็กโดนหกคดีหนึ่งครอบครองอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนและมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
อันนี้ค่ะคือทางตำรวจเข้าไปตรวจค้นตั้งแต่วันแรกเลย
แล้วก็ไปเจอกระสุนปืนเจอปืนเจอยาเสพติด
แล้วก็สารชั้นต้นตัดสินไปแล้วอย่างที่บอกนะคะ
ปีห้าเดือนจำคุกสิบปีห้าเดือน
ไปเจอยาบ้าในบ้านด้วยไงสองพันสองร้อยเมตรนะคะ
แต่ยังมีคดีฆาตกรรมน้องกุ๊กกิ๊ก
นางสาวรินทรชัยเชษอายุยี่สิบสองปี
ที่ถูกพบเป็นศพฝังดินเอาไว้
มีคดีที่ไปเจอโครงกระดูกกระจัดกระจายอยู่สามร้อยกว่าชิ้นนะคะ
ในบ่อน้ำบ่อน้ำพื้นที่สองไร่ที่อยู่ในบ้านของในไอซ์ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
คดีที่เจอโครงกระดูกอยู่ในหีบเหล็กที่อยู่ในบ่อน้ำเหมือนกัน
คดีข่มขืนคดีข่มขืนเนี่ยค่ะมีผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มนะคะ
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือหลังจากมีข่าวไอซ์หีบเหล็ก
ก็เริ่มมีผู้เสียหายที่เคยถูกไอซ์ข่มขืนทยอยไปแจ้งความเพิ่ม
นี่หกคดีอย่างน้อยนะคะสารตัดสินไปแค่สองเรื่องนะคะ
เรื่องปืนกับเรื่องยาเสพติดชาวบ้านก็เลยบอกว่าโล่งใจไประดับหนึ่ง
แต่เอาจริงก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ย
ไอซ์จะต้องรับโทษเท่าไหร่ คือนี่แค่สารชั้นต้นไง อืม
ไอซ์อาจจะสู้คดีอาจจะขออุทธรณ์อาจจะขอใช้สิทธิ์อะไรต่าง
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าคดีอื่นที่เหลืออยู่เนี่ย
ลงโทษแบบสถานหนักเลยได้ไหม
ทุกวันนี้ชาวบ้านเขาก็ยังหวาดภาวะคุณภาคภูมิ

แล้วยังไม่รู้ว่าในบ้านจะมีศพอะไรอีกหรือเปล่านึกออกไหม
แล้วก็ตอนที่ไอซ์ยังอยู่
ชาวบ้านบอกว่าบางทีขี่รถผ่านขับรถผ่าน
เปิดไฟแล้วไฟไปสาดส่องไปถึงห้องในไอซ์

ถูกมาด่ามาว่ามาไล่
เอาปืนออกมาไล่อะ ใช่ค่ะ ขู่อะไรอย่างนี้ก็มีเนี่ย
กลัวกลัวกันอยู่อย่างเงี้ใช่ไหม ฟังเสียงเพื่อนบ้านดูหน่อยค่ะ ความกังวลอยู่เพราะว่าถ้าถ้าออกมาก็กลัวเขาทำตัวเหมือนเดิม
อีกอย่างเงี้ยแถวแล้วอีกอย่างก็อย่างคนแถวเนี้ย เขาจะปลอดภัยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ เพราะว่ามันก็น่ากลัวอยู่สำหรับพฤติกรรมของเขากับ
ที่ผ่านมา วันนี้บ้านก็เงียบเหงานะคะ

เล็กคอยดูแลในไอซ์มาตั้งแต่เด็ก
ดูแลบ้านดูแลหอพักนับร้อยร้อยห้องเนี่ยค่ะ
ก็ที่สารพระภูมิหน้าบ้านมีผ้าเจ็ดสีมาผูก

ก็เลยคาดว่าป้าเล็กนี่แหละก็ยังไหว้สารพระภูมิอยู่นะคะ
นี่นะคะสารพระภูมิหน้าบ้านนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าพอในไอซ์ถูกจับ
ก็ไม่เคยเห็นใครมาบ้านในไอซ์เลยนะคะ
แต่มีรถแปลกเข้ามาบ้างตอนดึก
แล้วเห็นเงาผู้ชายยืนถือปืนอยู่หน้าบ้าน
อันนี้เพื่อนบ้านบอกนะ เงาเหรอ
เขาก็เลยสงสัยคนหรือผีอะเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าเออเป็นคนเข้ามาในบ้านหรือเป็นผีนึกออกมา
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือเป็นตำรวจ

ความเรียบร้อยเพราะอาจจะมีของกลางบางอย่างอยู่ในบ้าน
กลัวใครจะมาทำลายหลักฐานก็เป็นไปได้
มันบอกว่าผีพกปืน
ผีพ่อผีแม่มันพกปืนตรงไหนวะ
ตำรวจนั่งอยู่ในป้อมยาม
มันบอกว่าผีพกปืน
อันนั้นตำรวจไม่ใช่ผี

เห็นไหม คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราก็ นั่งฟังอึ้งเลย
สุดท้ายนะคะจริงแล้วเนี่ยคือมีคดีอื่นที่ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกค่ะว่าไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ อยู่ในบ่อน้ำ
เบื้องต้นคาดว่าสองศพ คาดว่าเป็นเด็กหญิงที่ชื่อว่าน้องแพรวอายุสิบสองปีที่ผู้ปกครองแจ้งความคนหายเอาไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้า ครับ
และนางสาวออยที่อายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีมีพยานบุคคลบอกว่าหายไปช่วงปีเดียวกันเลยปี สองพัน
คาดว่ากระดูกที่พบ
สองศพในบ่อน้ำอาจจะเป็นสองคนนี้แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้นะคะ ว่าเป็นโครงกระดูกของใคร
และยังไม่มีญาติของทั้งสองคนนี้ค่ะน้องแพลวหรือนางสาวออยเนี่ยมาแสดงตัวกับตำรวจเลย
กระดูกที่เจอในน้ำก็เลยยังไม่สามารถแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมได้
ทั้งที่งมได้แล้วก็อยู่ในหีบเหล็กอีกใบหนึ่งที่อยู่ในน้ำต้องรอการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอยู่นะฮะ